เพราะเมื่อวานนี้นะฮะทางด้านของกองควบคุมโรค
แล้วก็ภัยสุขภาพกรมควบคุมโรคนะฮะมีการแถลงเพิ่มเติมออกมานะครับ

ก่อนหน้านี้มียอดอยู่ที่ สิบเก้า คนนะครับ
เมื่อวานนี้มีการพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จากกลุ่มก้อนนี้อีกห้าคน
ก็รวมทั้งสิ้นเป็นยี่สิบสี่คนแล้วนะครับ
ซึ่งเป็นชาย ยี่สิบสาม คนแล้วก็เป็นหญิง หนึ่ง คนนะครับ
โดยร้อยละแปดสิบมีอาการเด่นชัด
ก็คือมีไอมีไข้แล้วก็เจ็บคอด้วยนะครับ
เพราะว่าจุดเริ่มต้นของผู้ชายวัยสามสิบสามปีที่เขากลับมาจากเชียงใหม่
แล้วก็ไม่ได้มีการกักตัวพอมาร่วมปาร์ตี้วันเกิด
มันก็เลยทำให้เกิดเป็นคลัสเตอร์แบบนี้ออกมาค่ะ
แล้วก็ทีนี้ฮะกรณีของดีเจมะตูมมันกลายเป็นเรื่องดราม่าไปแล้วนะ

เพราะว่ามันมีทั้งคนที่เข้าไปให้กำลังใจดีเจมะตูม
รวมถึงคนที่ไปตำหนินะครับดีเจมะตูมกับผองเพื่อน
เกี่ยวกับการจัดปาร์ตี้วันเกิดอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ
มีคนที่คาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนของดีเจมะตูม
เขียนข้อความร่ายยาวเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของดีเจมะตูมนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีคนเข้ามาด่าดีเจมะตูมอย่างเสียหาย
จัดงานปาร์ตี้วันเกิดจนทำให้ติดโควิด สิบเก้า กันถึง ยี่สิบสี่ รายนะครับ
โดยคนที่ออกมาโพสต์แล้วก็เป็นลักษณะทำนองที่ชี้แจง
เกี่ยวกับคนที่ทำหน้าที่คนที่ทำอาชีพเป็นดารา
คนที่อยู่ในวงการบันเทิงบอกว่าดาราเขาไม่ได้นอนกระดิกเท้านะคะ
เขาก็ต้องออกกองถ่ายละครกันเป็นเดือนเป็นปี
ตื่นกันแต่เช้าตีสี่นะฮะเสร็จงานก็เที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ
ส่วนคนที่ด่าวิจารณ์คนอื่นนะครับ
ก็เป็นดาราไม่ได้ก็ควรจะไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างนี้นะ

ใช่ค่ะคุณแต่ว่าพอมันเห็นโพสต์นี้ของเพื่อนดีเจมะตูม
คนก็เลยไปตอบกลับเหมือนกันนะว่าอ้าวคือตอนนี้มันผิดประเด็นแล้ว
ที่คนเขาออกมาโจมตีเขาโจมตีเพราะว่า
ไม่ควรจัดไม่ใช่เหรอมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องดาราอะไร
คุณไปรวมกลุ่มกันนะฮะก็กลัวไหมเรื่องของโควิดสิบเก้านะฮะ
เรื่องที่คุณจะเป็นดาราคุณจะทำงานหนักก็เป็นเรื่องของคุณ
เพราะว่าคนในอาชีพอื่นเขาก็ทำงานหนักเหมือนกัน
อย่าเปลี่ยนประเด็นอย่าเบี่ยงประเด็น
สักพักหนึ่งคนที่โพสต์ออกมาก็ลบข้อความตรงนี้นะฮะ
อกจากนี้ยังมีคุณซายอินทิราเจริญปุระ
โดยระบุว่ากองถ่ายก็ไม่ได้มีแต่ดารา
ยังมีอีกหลายฝ่ายที่ตื่นก่อนนอนทีหลัง
และก็ไม่ได้ค่าตัวเท่ากับคนหน้าไฟเท่ากับบรรดาดาราหรอกนะ
นะครับมองคนอื่นบ้างเนอะนะฮะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เห็นเขาว่าเครียดไงคุณ

ใช่ไม่รับสายไม่ตอบไลน์นะครับ
เมื่อคืนวันก่อนก็ร้องไห้แล้วบอกว่าขอปิดมือถือก่อนนะนะครับ
แล้วก็ฝากไปถึงคนที่ติดตามข่าวสารกรณีโควิด สิบเก้า

เพราะบางครั้งมันเป็นข่าวลือไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ

น่าจะกลัวตายหายใจเริ่มติดขัดแล้ว
ว่าหนูจะตายไหมมันกลัวตายแล้วไข้ขึ้นสูง
ตัวเขาเองแม้ว่าจะเป็นคนในวงการเดียวกัน
แต่ว่าอะไรผิดก็ว่าไปผิดนะอะไรถูกก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ว่าขอให้อย่าโจมตีกันอะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วเมื่อวานี้ผู้สื่อข่าวก็ไปเจาะไมค์ถาม
นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ก็ถามถึงว่ากรณีการระบาดของโควิดสิบเก้า
จากดีเจมะตูมว่าจะเอาผิดได้ไหม
พวกเขาไปจัดงานปาร์ตี้อะไรกันนะครับ
คุณอนุทินบอกว่ากฎหมายไม่ได้กำหนดไว้
แต่แค่เป็นการขอความร่วมมือให้หลีกเลี่ยงการจัดงาน
การจัดสังสรรค์ขึ้นอยู่กับว่าใครจะร่วมมือหรือไม่
ถ้าไปบังคับเดี๋ยวก็โดนอีกแค่พยายามขอความร่วมมือ
ถ้าไม่ได้ก็ให้สังคมประนามเอาซะนะครับ
คุณอนุทินก็พูดไปถึงเรื่องของกรณีที่
จะมีการผ่อนคลายสถานบันเทิงหรือร้านอาหาร

หรือว่าขยายเวลาในการเปิดร้านอาหารให้คนนั่งทานที่ร้านได้เนี่ย

จะสามารถวางมาตรการในการดูแลได้เข้มข้นจริงหรือเปล่า
นี่มันก็เลยกลายเป็นผลกระทบในวงกว้างไงคะ

เพราะว่าตอนแรกก็มีข่าวแววมาด้วยนะ
ว่าทางที่ประชุมเนี่ย อาจจะให้เปิดร้านอาหารเนี่ยไปถึงเที่ยงคืน แต่พอมันเจอเจอกรณีแบบนี้นี่โอ้ โหได้รับผลกระทบกันหมดเลย ค่ะ ครับ อืม ครับ คุณอนุทินบอกแบบนี้เนาะ เออก็ต้องว่ากันไปตาม

ถ้าอนุญาตคุณเนี่ยมีมาตรการที่เข้มข้นจริงหรือเปล่านะ ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมดูเรื่องของแก๊งปิดประวัติกันหน่อย

ทางโฆษกสบคคือมีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้
บอกว่าคนที่เกี่ยวข้องกับงานปาร์ตี้เนี่ย

ในรายงานเนี่ยนะคะระบุว่าอายุ ยี่สิบสาม ปีถูกไหม
แล้วก็มีอาชีพเป็นนักร้องนักแสดงเริ่มป่วยสิบสองมกราคม
แต่ทีนี้โฆษกบอกว่ายังไม่พบว่ามีการรายงานไทม์ไลน์ผู้ป่วยดังกล่าวแต่อย่างใด

คือหลายคนถามเนี่ยดารานักร้องอะไรคนนี้เป็นใคร ค่ะ
อย่างอาชีพอื่นที่บอกว่ามีการติดโควิด สิบเก้า จากกลุ่มก้อนของดีเจมะตูม
ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะพนักงานสายการบินไม่ว่าจะเป็นคนตัดสูตรหรืออะไรเนี่ยนะฮะ

แต่มาสนใจตรงนี้นักร้องนักแสดงคือใคร
เปิดเผยไหม มีไทม์ไลน์ไหมอืม
ปรากฏว่าข้อมูลในไทม์ไลน์มันเขียนว่าอะไรรู้ไหมคุณ
เขียนว่าผู้ป่วยไม่ให้ข้อมูลแล้วมันได้ด้วยเหรอ?
ก็นั่นน่ะสิเนี่ยมันเกิดผลกระทบนะคะ
เพราะว่าล่าสุดทางร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมือง
ศกกรุงเทพมหานครก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คค่ะ
ก็เปิดเผยไทม์ไลน์ผู้ป่วยรายที่ หกร้อยสี่สิบสี่ ถึง หกร้อยห้าสิบแปด ของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ
ก็พบว่าในกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้
มีไทม์ไลน์ที่ระบุว่าไปร่วมงานเลี้ยงที่โรงแรมบายันทรีเนี่ย
วันที่เก้ามกราคมสองราย ครับ
ไทม์ไลน์ผู้ป่วยรายที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ
ระบุอาชีพว่าเป็นนักร้องนักแสดง
แล้วในไทม์ไลน์เนี่ยนะระบุว่าวันที่ แปด มกราคมช่วงกลางคืนเนี่ย
ไปงานเลี้ยงที่โรงแรมต่อมาวันรุ่งขึ้นคือวันที่เก้า
ทานอาหารกับเพื่อนที่ดาดฟ้าโรงแรมเดิม
แต่ทีนี้ผู้ป่วยคนนี้เขาไม่ให้ข้อมูล
ระหว่างวันที่สิบสี่ถึงยี่สิบไปทำอะไรที่ไหน
แล้วหลังจากนั้นก็ไปตรวจเชื้อโควิดเลยยี่สิบเอ็ดมกราคม
เพราะว่ามารู้ไงว่าเพื่อนที่ร่วมงานเลี้ยงด้วยกันติดโควิดสิบเก้า
อันนี้คนนึงนะส่วนไทม์ไลน์อีกคนนึงคือรายที่หกร้อย
รายนี้มีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ใช่ก็บอกเหมือนกันว่าเก้ามกราเนี่ยไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนที่โรงแรมบายันทรี
แต่ไม่ได้ให้ข้อมูลว่าไปไหนทำอะไรที่ไหน
ต่อหลังจากนั้นถึงสิบเอ็ดวันเลยนะคือวันที่สิบถึงสิบสองมกราคม
แล้วก็วันที่สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดมกราคม
ทีนี้พอมาวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมเนี่ยก็ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
นี่แหละมันก็เลยกลายเป็นแก๊งปิดประวัติแบบนี้
ทีนี้ก็ต้องไปดูนะหรือว่าเป็นสิทธิ์ในการที่เจ้าตัว
จะไม่ขอเปิดเผยข้อมูลเป็นสิทธิ์ได้หรือเปล่า
ทีนี้หลายคนก็มองย้อนไปถึงก่อนหน้านี้ที่มีการแซวกันแหละ
บอกว่าโอ้โหถ้าเราเป็นโควิดนะ
ไทม์ไลน์ที่ต้องเปิดเผยน่ากลัวกว่าโควิดอีก
ไปทำอะไรมาบ้างเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวเรามีรายงานให้ทราบนะครับเพราะเมื่อวานนี้ทางสมุทรสาครเอง
โอ้โหก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกตั้งกี่ร้อยลายแล้วคุณ

เดี๋ยววันนี้ถ้ามาบวกเพิ่มกับจังหวัดอื่น
สบคจะแถลงย่อออกมาเท่าไหร่เดี๋ยวเราอัปเดตให้ทราบนะครับ